ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องรู้ฮะรู้ว่าเรื่องจริงคืออะไร
นี่โอละเวงเลยนะฮะผัวดวงดีถูกสิบสองล้าน
ไล่ลูกไล่เมียแต่ต้องฟังความสองด้าน
เราฟังฝั่งเมียด้วยเราฟังฝั่งผัวด้วย
คุณผู้ชมโอละเวงยังไงเดี๋ยวจะบอกฮะสิบสองล้าน
คนเราถ้าถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านดีใจไหม
ดีใจสิ ดีใจเดี๋ยวเราแบ่งเงินแบ่งทองกันใช้นะ
ผัวจ๋าเมียจ๋านะแรกยังผัวจ๋าเมียจ๋าหลัง
หลังกลับกลายเป็นเรื่องกลายเป็นทุกขลาบ
โอ้มึงมึงกูกูแล้วก็มีการเตะตีทุบเมียด้วย
ใช่ฮะแต่ทีนี้ครับเราไปฟังความจากฝั่งของผู้หญิงก่อน
ก็คือนางสาวจัญญาอายุ ยี่สิบหก ปี ชาวอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำ

จดทะเบียนสมรสอยู่กินกับสามีชื่อนายอันนันต
ชาวจังหวัดเพชรบูรณมานานเกือบสี่ปีนะ

สามีเนี่ยแต่ก่อนทำงานเป็นคนขับรถสิบล้อส่งสินค้า
ระหว่างบุรีรำเพชรบูรณ์และกรุงเทพ
เธอเองก็นั่งไปนั่งมาช่วยสามีทำมาหากินนะครับ
ทีนี้เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลายปีที่แล้ว

ก็เลยเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าให้ลูกสาวเนี่ย
จับออกมาทีละใบทีละใบทีละใบ

เธอก็เลยโทรศัพท์ไปบอกสามี
เออสามีจ๋าช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยจ้า

ปรากฏว่าพอตรวจรางวัลงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกห้า
ถูกสิครับสองใบสิบสองล้าน
ตอนนั้นดีใจกอดกันกลมเลยนะ
ไปขึ้นเงินโดยนำเข้าบัญชีของสามีทั้งหมด

วาดฝันว่าสวยหรูเลยว่าครอบครัวจะมีความสุข

แต่ไปมาเรื่องราวกลับตลปัด
อันนี้เป็นคำบอกของเธอนะครับ
บอกว่าครอบครัวได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านสามีที่จังหวัดเพชรบูรณ์
สามีหลังดื่มเหล้าทั้งวันทำตัวเป็นเสียเลยนะ
เงินที่ได้มาซื้อที่ดินไปสามล้าน
สร้างบ้านใหม่นี่คุณบ้านหลังนี้สองล้าน
แบ่งให้แม่ของเธอใช้หนี้ตอนแรกบอกจะแบ่งให้ล้าน

ส่วนเงินที่จะฝากให้ลูกก็ไม่ทำตามสัญญา
เวลาเมานะไม่พอใจก็ทำร้ายเธอ
เธอก็เลยโทรให้แม่มารับเพื่อจะกลับบ้านที่บุรีรำ

เงินที่ได้กันมากลายเป็นทุกขลาบนะครับ

เพราะข้าเนี่ยกูเนี่ยมีเมียใหม่แล้ว
สามีบอกแบบนี้เธอก็เลยอยากหย่าฮะ
แล้วก็จริงอยากแบ่งทรัพย์สิน

แบ่งทรัพย์สินเพื่อไว้เลี้ยงดูลูก

มาทั้งเช้าทั้งกลางค่ำกลางคืนก็เมานอน
ทำบ้านหมดสองล้านทำบ้านสองหลังหมดสองล้าน
แล้วก็ไปซื้อที่ดินยี่สิบไร่สามล้าน
ซื้อรถไถให้พี่ชายเขาล้านหนึ่ง

ก่อนนั้นเขาตีมั่งเขาเตะท้องหนูมั่งอะไรมั่ง

หลังจากที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเขามีอาการเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้เขามาดูแลลูกน้อยเขาค่ะ
หนูก็ไม่มีงานทำไม่มีอะไรทำค่ะช่วงนี้
ก็หวังว่าถ้าเกิดว่าสามีถูกลอตเตอรี่มา

ชายนะให้ยี่สิบบาทบ้างร้อยหนึ่งบ้างให้ทุกวันแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีเป็นเงินก้อนที่จะให้เธอ
แล้วก็จะถามว่าลอตเตอรี่นั้นเป็นของสามีเธอหรือว่าเป็นของเธอด้วย

บอกว่าก็นี่ไงลูกให้โชคมาเธอก็เลยโทรไปบอกให้สามีซื้อ

แต่ว่าฟังผู้หญิงแล้วอะผมอยู่ฝ่ายผู้ชายให้ ครับ

คือผู้ชายเขาบอกแบบนี้ให้ ให้

ก็กินก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ให้

นี่ฮะผู้ชายที่เราไปคุยด้วยคือนายอนันต์ฮะ

เรื่องที่จะมีคนอื่นไม่มีนะครับ
ส่วนที่เมียหนีมาจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา

จู่เมียก็กระชากแขนลูกสาวให้ไปอาบน้ำ
ลูกสาวหมูย่างติดคอ
คือแม่ผมเนี่ยป้อนหมูย่างให้หลานอยู่
แล้วอยู่เมียผมก็มากระชากอาบน้ำอาบน้ำ

คุณย่าจนหมูย่างมันติดคอนะครับ
ย่าของเด็กก็เลยต่อว่าไปทำให้เมียไม่พอใจ

ครอบครัวฝั่งเมียก็เหมารถตู้มารับตัวเมีย
และลูกสาวกลับไปอยู่ที่บุรีรำเลย

เกิดจากเรื่องของหมูย่างติดคอ
หมูย่างติดคอลูกแล้วทีนี้ตัวแม่เขาไม่พอใจ
หลังจากนั้นฝ่ายเมียก็ติดต่อกลับมาเป็นระยะ
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้
ผมก็บล็อกเบอร์สิส่วนเรื่องซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ผมเป็นคนซื้อ ผมเป็นคนซื้อเมียไม่รู้เรื่อง
ถูกรางวัลมาเขาก็ยังโอนให้แม่ยาย
ใช้หนี้หกแสนบาทผมก็โอนให้แล้วไง

ไม่เคยตบตีไม่ได้ทำร้าย
และถามว่าแล้วพี่มีผู้หญิงอื่นป่ะอืมเบือนหน้าหนีนิดนึง แต่ แต่ตอบว่าอะไรอะเดี๋ยวไปฟัง ทำไมนึก นานอะ ก็ให้ทุกอย่างอะไรผมก็ให้กินให้เลี้ยงให้ทุกอย่างก็คือเหมือนว่าผัวเมียกันปกติ
ถ้ามันเหลือก็บางทีก็อาจจะให้สักล้านล็อกแต่ทีนี้มันมันไม่เหลือก็ให้ไปเจ็ด
แสนก่อนบอกว่าเดี๋ยวมันภาระมันก็ยังเยอะอยู่เนาะก็ว่างี้เนาะผมไม่ต้องชี้แจงผมไม่ได้ตบไม่ได้ตีอะไรเขาอยู่กินกันสบายเขาไปทำเรื่อง
ทำราวให้ผมปวดหัวอยู่เนี่ยทั้งที่ผมเข้าใจแบบ ครับ เออเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปทำเรื่องทำราวไว้

แต่เอาจริงนะเรื่องที่บอกว่าซื้อลอตเตอรี่

จริงคือเขาซื้อมาอยู่ก่อนหน้าแล้วไม่ได้

แล้วฉันถึงไปซื้อตามสิ่งที่เมียบอก
ใช่ผ่านมาตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วด้วย
นั่นสิฮะส่วนทางด้านเมื่อกี้คุณย่าของเด็กนะ

ลูกชายไม่เคยตบตีลูกสะพ้าย

เรื่องที่เกิดขึ้นนี่แหละมาจากวันที่หลานกินหมูนั่นแหละ
ย่าเป็นคนป้อนหมูเนี่ยย่าทำชิ้นนิดเดียวชิ้นนิดเดียว
แต่ทีนี้แม่เขาจะพาลูกไปอาบน้ำ
แล้วทีนี้ก็ฉุกกระชากลากกันไปจนกระทั่ง หมูติด คอ คุณย่าก็เลยตำหนิเอา

แต่เดี๋ยวต้องดูนะพี่บุ๊คไอ้ที่เรื่องบอกว่าไม่มีเมียใหม่
เพราะว่าฝั่งเมียเขาก็บอกว่าเขาก็มีหลักฐานไง
เป็นแชทที่ฝั่งผู้หญิงส่งข้อความมา
แต่คือเหมือนกับใช้แชทของฝ่ายผู้ชาย

เมื่อกี้มีแชทอะไรนะอย่าด้านอย่ามั่นอะไรของเขานั่นนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กลับมาประสานกัน
ให้มาได้อยู่ด้วยกันอีก

สงสารลูกไม่ใช่อะไรหรอก

นี่ผมถึงไม่อยากจะถูกลอตเตอรี่เนี่ย

อยากถูกแต่ซื้อทุกงวด